คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่เราเกาะติดภารกิจการช่วยเหลือเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะคะที่ตกลงไปในท่อส่งน้ำบาดาล
แล้วตั้งแต่ที่เรารู้ข่าวเนี่ยคือน้องตกไปสี่โมงเย็นเมื่อวานจนถึง สิบโมงสี่สิบห้า เกือบ สิบเก้า ชั่วโมงนะคะของภารกิจนี้
ตอนแรกเนี่ยคุยกับทางผู้ว่าผู้ว่าบอกว่าพ่อแม่น้องรู้แล้วแหละจะเจอตัวน้องแต่พ่อแม่น้องทำใจไม่ได้เลยไม่มาอยู่ใกล้
แต่ภาพที่เราจะให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งเนี่ยเป็นวินาทีแห่งความดีใจค่ะดีใจที่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวน้องขึ้นมาได้

กดรูปหน่อยกดรูปหน่อย
คุณผู้ชมภาพนี้แหละพอเอาตัวน้องขึ้นมาได้เสียงเฮ

การช่วยชีวิตเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนน้องตะสาค่ะ
ที่ตกลงไปในท่อส่งน้ำบาดาน
นี่เป็นภาพตอน สิบโมงสี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมาค่ะ
สามารถช่วยน้องขึ้นมาได้
คือจากข้อมูลของนายอำเภอบอกว่าจุดที่น้องตกลงไปลึกประมาณสิบสามเมตร
แต่ว่าท่อทั้งหมดเมื่อสักครู่ที่เราสัมภาษณ์ทางปพ.
ปพบอกว่าท่อน่าจะยาวรวมประมาณสี่สิบสี่เมตร ใช่ครับ
ทีนี้พอเอาตัวน้องขึ้นมาได้ดูสิคะ
รีบนำตัวไปที่โรงพยาบาลพบพระเลยค่ะ
แล้วพ่อกับแม่น้องนี่ก็ดีใจนะคะ
เพื่อนแรงงานชาวเมียนมาหลายสิบคนมาเฝ้ารอ
แล้วแต่ละคนเนี่ยร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มใจแล้วก็โล่งใจค่ะ ร้องไห้นะครับ ร้องไห้นะครับโดยเฉพาะน้องด้านโน้นนะครับมี ร้องไห้เพราะว่าภารกิจครั้งนี้สำเร็จด้วยดีแล้วก็มีพี่น้องแรงงานชาวเมียน
เห็นภาพนี้ก็ขนลุกค่ะเพราะว่าคนทั้งประเทศนี่แหละ

บอกว่าขอให้น้องปลอดภัยขอให้น้องปลอดภัย
และสุดท้ายน้องก็ปลอดภัยจริง
ทีมฮีโร่ทีมนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าช่วยช่วยให้น้องเนี่ยขึ้นมาได้สำเร็จ
ดูสิคะแต่ละคนก็กอดคอกันหลั่งน้ำตา
ด้วยความดีใจที่ภารกิจนี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ

ที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไป

นี้ทุกคน สามารถช่วย

ทีมกู้ภัย

หลายคนนะครับ
มึงมันสุดน้อง พี่ตา
มึงมันสุดมึงมันสุด
มันสุดเว้ย

เพราะครั้งนี้ถือว่ายากทีเดียว

กู้ภัยต่างๆกอดคอกันนะครับ
พวกเราสุดพวกเราสุด
พวกเราสุดน้องพวกเราสุด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทุกคนต่างอบ

กิจครั้งนี้สำเร็จ
บางคนดูถึงช็อตนี้นี่คือน้ำตาคลอเลยนะคะคุณคิดดูสิ
คือภารกิจที่กู้ภัยทุกคนช่วยกันแล้วก็เจอชั้นหินตั้งแต่ตีสามใช้มือใช้อุปกรณ์ที่

คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นภารกิจและปฏิบัติการที่ยากลำบากนะ
ต้องทำงานด้วยความรอบครอบนะครับ
สิ่งที่ดีใจที่สุดคือเด็กยังปลอดภัย ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอนะครับ
ตัวเด็กเองนะฮะถูกส่งไปจากจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่ตำบลคีรีราชที่อำเภอพบพระ

ระยะทางในการเดินทางคือ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ใช้เวลาในการเดินทางไปที่โรงพยาบาลห้าสิบสามนาทีนะครับ
แล้วก็นายอำเภอได้พูดถึงอาการล่าสุดของน้อง
นี่คือน้องมีอาการแค่ขาดน้ำนะครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

หลังจากนั้นทางคุณหมอทางพยาบาลก็วางแผน

เป็นอย่างดีนะครับถามว่ามีอาการบาดเจ็บอื่นไหม
หักแขนหักอะไรไหมไม่นะคุณนะไม่มีนะฮะมีแต่รอยถลอกแล้วก็อาจจะมีจุดช้ำหน่อยเพราะว่าเด็กเนี่ยถูกดินทับถึงระดับคอระดับอก ใช่ค่ะแต่เนี่ยกู้ภัยก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าเอาจริงนะน้องอึดมากเพราะว่าตอนแรกอย่างที่เราเห็นข่าวกันรู้แหละว่ามีการต่อท่อออกซิเจนลงไปใช่ไหมคะแล้วเห็นข่าวตอนแรกบอกว่ามีการส่งนมไปให้น้องดื่ม
แต่พอคุยคอนเฟิร์มกับทางนายอำเภอ
ในอำเภอบอกว่าน้องเนี่ยขาดทั้งน้ำขาดทั้งนมไม่ได้อาหารอะไรเลยนะคะ
ครับสุดท้ายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพบพระจังหวัดตากแล้วนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะติดตามอาการของหนูน้อยรายนี้
รอดมาได้อย่างปฏิหารด้วยการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ
ทุกฝ่ายจริงนะเราอาจจะขอบคุณทุกหน่วยได้ไม่หมดนะ
มีทั้งหน่วยทหารด้วยแล้วก็หน่วยในพื้นที่ด้วยนะครับ
อัปเดตข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบตั้งแต่ต้นรายการกลางรายการ
จนกระทั่งมาถึงใกล้ช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ